ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมเกิดเหตุมีผู้โดยสารเนี่ยพลัดตกบริเวณท่าเรือโดยสารนะครับในคลองแสนแสบ
เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัด
เราจะย้อนกลับไปติดตามเรื่องราวเหล่านี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพขณะผู้โดยสารชายสวมเสื้อสีขาวกางเกงขายาว
ก้าวขึ้นจากเรือด่วนคลองแสนแสบที่ท่าเทียบเรือนานาชาติบริเวณซอยสุขุมวิทสิบห้า
แต่เรือยังเทียบท่าไม่สนิททำให้ชายคนดังกล่าวพาดหงายหลังตกไปในคลอง

ขณะที่คนขับได้ขับเรือออกจากท่าไปตามเส้นทางทันที
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหาร่างนานกว่าสามชั่วโมง
จึงพบร่างของนายธีรพงศ์ศิราริศ
ซึ่งจมห่างจากที่เกิดเหตุกว่า สามสิบ เมตร
ตามตัวมีร่องรอยจำนวนหนึ่งบริเวณท้ายถอย
พร้อมส่งศพให้แพทย์นิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต
ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบประชาชนใช้บริการค่อนข้างบางตา
ส่วนหนึ่งเพราะยังกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของบริษัทครอบครัวขนส่ง
เริ่มนำป้ายมาติดบริเวณท่าเรือต่าง
เพื่อให้ประชาชนระมัดระวังในการเดินทาง
เราก็ต้องอาศัยวิธีติดป้ายตามท่าตามอะไรเพิ่มขึ้นมา
แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะอ่านหรือเปล่า
กรณีเมื่อเช้านี้เด็กยังไม่คล้องเชือกเลยนะ
เรือที่วิ่งเข้ามาที่ท่าแล้วเด็กวิ่งอ้อมมาจากฝั่งนู้นคือ
ผู้โดยสารยืนแล้วแล้วเด็กเดินไม่สามารถที่จะเดินมาคล้องเชือกได้ติด

มีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมาก
และบางส่วนละเลยในความปลอดภัย
นำซ้ำไม่ปฏิบัติตามกฎที่เจ้าหน้าที่แนะนำ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณท่าเทียบเรือต่างของคลองแสนแสบนั้น

ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆเช่นนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
แต่ต้องยอมรับนะครับว่าการโดยสารทางเรือนั้น
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ประชาชนจำเป็นต้องใช้
เนื่องจากประหยัดระยะเวลาในการเดินทาง
แต่เราก็ควรมีความระมัดระวังในการใช้บริการด้วยเช่นเดียวกันครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ส่วนหนึ่งเพราะผู้โดยสารเองที่ไม่ระมัดระวังในการใช้บริการ
จากการสังเกตในวันนี้พบขณะเรือเทียบท่ายังไม่สนิท
ผู้โดยสารกลับกระโดดขึ้นเรือโดยไม่รีรอ
ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายได้
และจากการพูดคุยกับผู้โดยสารรายนี้
บอกกับทีมข่าวว่าใช้บริการเรือดังกล่าวมานานกว่าสิบปี
และภายหลังเกิดเหตุยอมรับว่ารู้สึกเสียใจ
แต่หากเราระมัดระวังสักนิดความสูญเสียก็อาจจะไม่เกิดขึ้น
ที่แรกก็รู้สึกแย่นิดนึงเนาะจะว่าธรรมดามันก็เกินไป
ก็กลัวบ้างแต่ว่าเราก็ต้องเซฟตัวเราด้วยค่ะ
เพราะว่าเราต้องใช้ทางนี้ประจำ
ให้ดูแลความปลอดภัยสำหรับตัวเอง
แล้วก็ให้ระมัดระวังเวลาให้เรือจอดสนิทก่อนแล้วค่อยขึ้นนะคะ
เวลาก้าวจังหวะที่เรือชิดเรือออกอะไรให้ดูด้วย
อะไรอย่างนี้โทรศัพท์ก็มีส่วนนะคะ
ขณะที่ความคืบหน้าของคดีนั้น
ล่าสุดตำรวจนครบาลมักกษันเรียกคนขับเรือ
และคนเก็บค่าโดยสารเข้าสอบปากคำแล้ว
พร้อมยืนยันว่าหลังเกิดเหตุพยายามหยุดเรือเพื่อช่วยเหลือ
แต่ผู้โดยสารขณะนั้นมีจำนวนมาก
จึงต้องนำส่งทั้งหมดให้ถึงปลายทางก่อน
ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการแจ้งข้อกล่าวหา
ขับเรือโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ด้านครอบครัวของผู้เสียชีวิตเผย

เคยเกิดอุบัติเหตุเรือในคลองแสนแสบระเบิดเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แต่ครั้งนั้นโชคดีเพียงแค่ได้รับบาดเจ็บ
ไม่คาดคิดมาก่อนว่านายธีรพงศ์จะประสบอุบัติเหตุเพราะเรืออีกจนเสียชีวิต ภูริพัฒน์ บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน